นะคะส่วนเหตุการณ์นี้ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านอาหารนะคะที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ
จะเห็นภาพว่ามีกลุ่มวัยรุ่นผู้ชายสามคนปรีเข้าไป
นี่นี่ตามลูกศรสีแดงนะคะ แล้วก็ไปรุมทำร้ายผู้ชายอายุสามสิบเอ็ด ครับ
ลูกศรสีเขียวนะคะตอนที่เขากำลังขี่รถจักรยานยนต์ออกจากจุดจอดรถ
ใกล้ร้านอาหารหน้าเทศบาลเมืองบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะคะ นี่
แล้วก็ทำร้ายแบบไม่ยั้งอะรุมต่อยกันแบบไม่ยั้งเลยอะ
ผู้ชายอายุสามสิบเอ็ดคนนี้คนที่ถูกรุมทำร้ายก็รีบขี่รถจักรยานยนต์
หลบหนีไป จากภาพนี้เราส่งทีมข่าวไปคุยกับคนเจ็บนะคะ
แล้วก็ตามความคืบหน้าให้ด้วยล่าสุดบ่ายวันนี้ค่ะ
คนเจ็บชื่อว่านายประวิทย์สุวรรณโชธอีสานอายุสามสิบเอ็ดปี
พร้อมกับนักกฎหมายนายสุภกิจจินดาอ่างเก็บบุญอิ่มเอมอายุสามสิบสองปี
เอาภาพจากกล้องวงจรปิด ภาพถ่ายเหตุการณ์ที่วัยรุ่นมารุมทำร้าย
นำไปเป็นหลักฐานนะคะไปมอบให้กับร้อยตำรวจเอกสายันคำภูเวียง
รองสารวัตรสอบสวนสพเมืองขอนแก่นเพื่อเป็นหลักฐานเพิ่มเติม
ในการแจ้งความดำเนินคดีกับกลุ่มวัยรุ่นที่มารุมทำร้ายนายประวิทย์ค่ะ
ตัวนักกฎหมายคนนี้เขาบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแปดกันยายนที่ผ่านมาครับ
นายประวิทย์กำลังขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านพอกินข้าวเสร็จก็ขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านนะนะ
เลี้ยวขวาไปถนนประชาสำรานแต่ถูกวัยรุ่นสามคนเนี่ยค่ะ
เป็นผู้ชายนะเดินลงมาจากรถตรงไปแล้วก็รุมทำร้ายนายประวิทย์เลยอะ
นายประวิทย์บอกว่าไม่ทันตั้งตัวจริงมีผู้หญิงอีกคนนึงด้วยนะคะ
ขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนท้ายมาด้วยกันกับผู้ชายสามคนที่ไปรุมทำร้าย
แต่จอดอยู่ริมถนนอีกฝั่งหนึ่งนายประวิทย์คนเจ็บบอกว่างงมาก
งงจริงวัยรุ่นกลุ่มนี้มารุมทำร้ายเขาทำไม
ก่อนเกิดเหตุนายประวิทย์ก็นั่งกินข้าวนั่งดื่มอยู่ในร้านคนเดียวนะคะ
นายประวิทย์บอกว่าส่วนตัวเป็นคนมีเพื่อนเยอะนะอัธยาศัยดี
หรือผมไปทักใครผิดหรือผมไปเดินเบียดในร้านโดยไม่ได้ตั้งใจ
คือพยายามจะนึกว่าผมถูกทำร้ายเพราะอะไร
ถ้าเกิดผมไปทำอะไรไม่ดีจริงก็ต้องมาคุยกันก่อนสิ
ไม่ใช่มารุมทำร้ายกันแบบนี้นะคะหลังเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
นายประวิทย์ก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปขอความช่วยเหลือจากกู้ภัย
กู้ภัยช่วยนำส่งโรงพยาบาล
ก็ที่หัวที่บริเวณไทยทอยนะคะด้านซ้ายมีแผลอยู่สองแผล
ศีรษะมีรอยบวมช้ำเศษแก้วเนี่ยทั่วหัวเลยค่ะ
นายประวิทย์บอกว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคะ
อยากให้ตำรวจสพเมืองขอนแก่น
เร่งตามตัววัยรุ่นที่ร่วมกันก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้ค่ะ
จากภาพก็จะเป็นผู้ชายสามคนไปรุมทำร้าย
แต่มีผู้หญิงอีกคนที่จอดอยู่อีกฝั่ง